และงานเดียวกันนี้นะคะนักข่าวก็ตาดีคุณ
เขาไปสะดุดกับหนุ่มนิรนามคนหนึ่ง
มาร่วมแสดงความยินดีกับเชียร์ที่คำพร
ละไม้คล้ายกับว่านุ่มคนนี้เนี่ย
จะเป็นมากกว่าเพื่อนธรรมดา

เรียกแฟนได้หรือเปล่าหวานใจได้หรือเปล่า
ไปฟังจากปากของเชียร์ที่คำพรค่ะ
สนิทสนิทมากกว่าคนอื่นหน่อย ค่ะ

คือต้องบอกว่าวันนี้มีแต่คนสำคัญที่มาค่ะ

ก็คนก็พิเศษไงก็พิเศษก็พิเศษไง
ก็รู้จักกันมาหลายปีแล้วนะคะ
ประมาณสามปีได้แล้วล่ะค่ะ
เราไม่หาคำจำกัดความกันตรงนี้ได้ไหมคะ
พิเศษก็คือไม่ธรรมดาก็คือมากกว่า

ดิฉันปวดหัวมากเลยกับคู่ของคุณเชียร์นะคะ
ตอนนี้ไม่ต้องคู่จิ้นแล้วเขามีคู่จริงเป็นตัวเป็นตน